ช่วงตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วจ้ะ
วันนี้เริ่มต้นกันที่ผลไม้กันก่อนนะคะ

แตงโมแตงโมแตงโมแตงโมจินตลานั่นเอง
แตงโมจินตลานะคะวันนี้อยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุล เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เงาะโรงเรียน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
และตามมาด้วยราคาของเนื้อสัตว์ค่ะ
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่สี่บาท
สตางค์ต่อฟองเหมือนเดิมจ้า
สำหรับราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม